เหลืออีกเจ็ดวันเท่านั้นคนกรุงเทพมหานครมีในใจหรือยังจ๊ะ
นั่นน่ะสิ ที่จะไปกากบาทเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
จำเบอร์กันดีนะ แต่เขาบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนจิตแข็ง
จะไปเลือกเอาวันท้ายตัดสินใจเอาวันท้าย
ขอเก็บข้อมูลก่อน ฉะนั้นไอ้เจ็ดวันนี้
ผู้สมัครเนี่ยเขาปรับกลยุทธ์การลงพื้นที่
บางคนไม่ไปดีเบตไปปลาใสไปพบปะประชาชนดีกว่า
วันนี้นะคุณผู้ชมครับเราจะเริ่มกันที่ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะฮะ
ควงภรรยาไปหาเสียงด้วยนี่ครับที่ตลาดรุ่งเจริญนะครับ
ตลาดนางลิ้นจี่ไปพบชาวบ้านหมู่บ้านเย็นอากาศเขตยานาวาครับ
รเอ๊ยืนยันบอกว่าโอ้โหไม่ต้องห่วงนะ
มีแผนบริหารจัดการหลังวิกฤตโควิดไว้ชัดเจน
ถ้าเข้ามานะจะเข้ามาปรับหลักสูตรระบบการศึกษา
ของโรงเรียนในกรุงเทพมหานครให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกเลย
เยียวยาผู้ประกอบการด้วยวิธีลดภาษี

กระตุ้นให้กรุงเทพเป็นเมืองท่องเที่ยว

อันนี้ดรเอสุชัชวีครับ
ส่วนทางด้านของนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนะคะ
วันนี้ก็มาพร้อมกับทีมผู้บริหารพักไทยสร้างไทย
จัดกิจกรรมปล่อยคารวาลรถสร้างไทยค่ะ
เริ่มจากจุดอนุสวรีชัยสมรภูมิไปยังพื้นที่ต่างของกรุงเทพ
เป็นการตอกย้ำนโยบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
โดยนาวาอากาศตรีสิทธาเนี่ยประกาศเลยว่า
ครั้งนี้ผลแพ้ชนะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของความสำเร็จในการเลือกตั้ง
เพราะแค่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่น
ความกล้าที่จะแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา
ด้วยการส่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสกครบทุกเขตแล้ว
ในอนาคตก็จะทำแบบเดียวกันกับการเลือกตั้งในระดับชาติด้วย
โอ้โหนี่มองไปถึงระดับชาติแล้วเลยนะ
ไปดูพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ
ท่านขอลงพื้นที่หาเสียงแล้วก็เปิดประสัยอย่างเดียวนะ
ไม่ขอขึ้นเวทีดีเบตกับใครมาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว

ท่านบอกว่าเหตุผลเนี่ยเพราะต้องการพบปะประชาชนให้มากที่สุด
หลังจากทีมงานได้วิเคราะห์แล้วว่ามีโอกาสเพลี่ยงพล้ำสูง
อาจจะส่งผลลบต่อคะแนนเสียงมากกว่าผลดี
จึงปฏิเสธเวทีดีเบตทุกเวทีครับ

พลตำรวจเอกอัศวินท่านไปหาเสียงที่ตลาดสีดินแดงแล้วก็ตลาดกลางดินแดงครับ
โดยบอกว่าถ้าพี่น้องประชาชนเห็นสิ่งที่เขาทำอะไรดีมาแล้วก็
ก็ขอให้เลือกนะเพื่อจะได้เข้ามาสารงานต่อ
จากนั้นก็จะไปตามตลาดต่อไปไปดูชุมชนต่อไปทุกวันสลับกับการปลาสายย่อยบ้างปลาสายใหญ่บ้าง
นี่แหละฮะเหตุผลที่ พลเอกอัศวินท่านปฏิเสธเรื่องของเวทีดีเบตในช่วงนี้ครับ